ไปดูการอภิปรายซึ่งก็ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเป็นต้นมานะคะ
ก็ยังคงถกเถียงกันอยู่นะคะยังคงอภิปรายกันอยู่
ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะเป็นการอภิปรายของพันตำรวจเอกทวี
สอดส่องค่ะ เรากลับไปในที่ประชุมรัฐสภากันค่ะ
ในการเสนอชื่อบุคคล
ที่สมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่เป็นตัวแทนของประชาชน
เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความไว้ใจของประชาชน ผู้เป็นเจ้าของประเทศ
เขาให้ความสำคัญมากว่าผู้ที่เสนอชื่อ ต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎร
มีเพื่อนสมาชิกหลายท่าน บอกว่า
กฎหมายเมื่อไม่ได้เขียนไว้ แล้วสามารถที่จะเสนอซ้ำไม่ได้
อันนี้เป็นการตีความที่ขัดรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเราเขียนไว้ชัดเจนในมาตรา ยี่สิบห้า
ถ้าเราไม่มีกฎหมายเขียนไว้ เราถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ที่จะต้องมีและได้รับคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญ คุณพิธาก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง
เขาต้องมีสิทธิ์เราไม่ควรจะเขียนกฎหมายข้ามไปอย่างนั้น
และที่ซ้ำร้ายครับท่านประธานครับ วุฒิสภาเรามีหน้าที่รับรองบุคคล
ในตามรัฐธรรมนูล แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีข้อความเหมือนกัน
ในกรณีวุฒิสภาไม่ให้ความเห็นชอบในการสัญหาหรือคัดเลือก

หรือคัดเลือกผู้แทนใหม่ให้เสนอต่อวุฒิสภาเห็นชอบต่อไป

โดยผู้ที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภา ก็ ไม่ให้เข้ามาสรรหาใหม่
ท่านประธานทราบไหมว่า กกตชุดนี้ผมขอเวลาหนึ่งนาที
ที่เป็นกตอยู่ปัจจุบัน เราก็พบว่าการสรรหาครั้งแรก
พร้อมชุดท่านถากร วุฒิสภาไม่รับทั้งหมด
และต่อมาก็มาสรรหาใหม่ ซึ่งมีตัวแทนจากศาลยุติธรรม สองคน
ก็เข้ามาได้ นี่คือการเสนอซ้ำ
และที่ตามมาก็คือท่านเอกอัครราชทูตณกรุงเฮก
ซึ่งจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง ได้เสนอเข้ามา ในปีหกสี่นี่เอง
ปรากฏว่าวุฒิสภาไม่รับ เขาก็ อีกสองลำดับนะคะ
นอมาใหม่ นี่ขนาดเป็น แค่ กฎหมายเล็กแต่นี่คือสามลำดับสุดท้าย ของการอภิปรายนะ คะนี่ ที่กำลังอภิปรายอยู่ก็คือ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะจากประชาชาติ
อีกสองคนก็คือคุณพระฤทธิ์จากก้าวไกล
แล้วก็คุณนพดลปัธมะจากเพื่อไทย
แล้วหลังจากนั้นพออภิปรายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะก็จะมีการลงมติ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะสามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่

ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบรรยากาศอยู่ภายนอก
ดูในอาคารรัฐสภาแล้วไปดูภายนอกบ้าง
มีกลุ่มมวลชนนะครับเริ่มเคลื่อนไหว
ด้านบนนะครับเป็นบรรยากาศด้านนอกของอาคารรัฐสภา
ซึ่งเรามีผู้สื่อข่าวของเราประจำอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับคุณวิมลวันธรรมพักดีประจำอยู่จุดนั้นนะครับ
รวมถึงนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับก็มีคุณวีรยุทธ์ปราณีอยู่

รวมถึงที่ด้านนอกอาคารรัฐสภาด้วย
คุณผู้ชมครับทันทีที่มีความเคลื่อนไหวสำคัญ